คุณผู้ชมคะถ้าแถวบ้านเรามีคนคลุ้มคลั่งแค่คนเดียวเนี่ย
เราก็ปวดหัวแล้วเนอะก็คงจะกังวลใจเรื่องของความปลอดภัย
แต่นี่คลุ้มคลั่งสองคนคู่ซี้กันคนนึงอ้วนคนนึงผอม
แท็กทีมกันคลุ้มคลั่งอารวาสจนชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาไปก่อเหตุอะไรกันไว้
ใต้คลิปเลยใต้คลิปเลยใต้เลย ไปเลยครับไปเลยครับขอช่วยยาเกียงเก็บประชา นะ ใต้ไปเลยครับ
กูอยากดังแล้วแล้วคนตายกับคนไม่ตาย ไอ้ดังว่ากู
กูนี่ปีเตอร์กระจาจำได้เลยบอกได้เลยจักไหม กูทางผมกูเหรอเดี๋ยว ไม่รู้อันนี้นี่แกว่าได้ตนได้ยินอยู่นี่วะ
กูนี่พี่เตอร์กระจายเจ้าของบ้าน น้องยักษ์ไก่ กูนี่น้องบ้าน กูเจ้าตีเจ้าบ้านก็เงินตรงนี้ น้องงงไหมมึงว่าเดี๋ยวพากู เออไม่เดี๋ยวกูแจ้งความเลยเดี๋ยวนี้
กูใต้คลิปตังไว้แล้ว อย่ามามั่วพวกกูไป
เลย ไม่ต้องดูไปเจ้าของเลยนะ ไม่ไม่ไม่เรื่องนี้ต้องตึงได้ใต้หน้าไว้

นี่ค่ะเราให้ดูคลิปต่อเนื่องกันยาวเลย

ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาเอือมระอาไม่รู้จะจัดการยังไงดี

กลางไปทั่วเลยเหมือนเมาอะ

ขู่จะทำร้ายนี่นะคะ
สุดท้ายก็ต้องดำเนินการ
ไปแจ้งความว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
ยังไงดีหลอนยาหรือเมาหรืออะไร

บอกว่านี่คือทุกข์ของชาวบ้านค่ะ

นำออกจากชุมชนนำไปบำบัดรักษา

แต่ตำรวจบอกว่าเขาแค่ขู่ไง เขายังไม่ได้ทำ ขู่
นี้แค่ขู่ชาวบ้านแต่ยังไม่ได้ลงมือก่อเหตุอะไรเลยแต่คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันว่า
โถคุณตำรวจแล้วคุณตำรวจต้องปล่อยให้เขาก่อเหตุก่อนเหรอ
ต้องให้มีคนบาดเจ็บมีคนล้มตายมีคนแบบโดนก่อน

มีมีดมีอาวุธมีอะไรด้วย
ข่าวของเราก็เดินทางไปนะคะในพื้นที่ตำบลหนอง
ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชไปเจอกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
นายพรมธพัฒน์กลาศรีอายุ
เขาเล่าให้ฟังคนใส่เสื้อสีขาวอะนะคะ
เขาบอกว่าที่เห็นในคลิปผู้ชายสองคนนี้อ้วนผอมคู่นี้
เขาอายุสักสามสิบถึงสามสิบห้าไม่รู้ว่าเขาหลอนยาเสพติด
หรือเขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แต่พฤติกรรมของอ้วนผอมคู่นี้ก็คือเดินไปตามถนน
ไปตามบ้านของชาวบ้านถือมีดอลวาดไปทั่ว
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนแถวนั้นนะคะ
ชายอ้วนผอมคู่นี้เพิ่งมาเช่าบ้าน

แค่สองเดือนนะยังสร้างความวุ่นวายขนาดนี้

ชาวบ้านบอกแต่เรื่องมันยังเงียบอยู่อะค่ะ
นี้ถ้าเขา ติดยาเสพติดก็คืออยากจะให้มารับผิดชอบในส่วนนี้ไปหรือว่าถ้ามีผลหรือว่าด้านสุขภาพจิตเนี่ยอยากให้เข้ามาเอาไปเข้าในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนในพื้นที่
ตอนนี้เกิดความหวาดระแวงทั้งหมดทั้งในในในพื้นที่ที่เกิดเหตุครับ ทั้งตอนดึกก็มีทั้ง เข้าไปอารวาสบ้างหรือว่ามีการขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้คนในพื้นที่ไม่มีไม่สามารถที่จะอยู่

คุณนุชรีบุญชอบการอายุ๒๒
เป็นคนที่เขาเช่าบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของชายอ้วนผอมคู่นี้
เขาบอกโอ้โหได้รับผลกระทบเต็ม
ก่อนจะเกิดเหตุในคลิปที่คุณผู้ชมดูไป
ถูกทั้งคู่ล็อกคอเลยนะคะ
แล้วถึงขั้นจะเอามีดพระมาฟันนะคะ

ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้
ดังนั้นก่อนที่จะเห็นเป็นคลิปจะโดนหนักกว่านี้
โดนล็อกคอเธอโดนเอามีด

ทีนี้ค่ะเธอบอกเธอแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพทุ่งสงศ์
เพราะพฤติกรรมของชายอ้วนผอมคู่นี้มันน่ากลัวมากจริงอะค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยนะ
พยายามจะรวบรวมความกล้า

ก็ขอจับไม้จับมือกับนักข่าว
อวดรอยสักของเขา
แล้วก็บอกว่าเขามาจากจังหวัดภูเก็ต
ถามว่ามาทำอะไรบอกจะมาจับเสือ

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นตามคลิปนี่นี่หันให้ดูรอยสัก
เรื่องที่เกิดขึ้นตามคลิปชายอ้วนคนนี้บอกว่า
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไม่มีอะไร
แต่ทีมข่าวของเราตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
คุยไปคุยมาสังเกตได้ว่าผู้จาไม่รู้เรื่องค่ะ
วกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่องจริง
ก็เลยต้องฝากตำรวจสพทุ่งสงศ์ช่วยมาดูหน่อยนะคะ

กลัวว่ามันจะอันตรายมากไปกว่านี้
คือเขาไม่ใช่แค่มาข่มขู่ด้วยมือเปล่า
เพราะว่าอย่างที่เห็นในคลิปอย่างคนผอมก็มีมีดพระด้วย
เนี่ยค่ะแล้วก็พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องด้วย

ก็เลยกังวลกันว่าแหม เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่มันหนักกว่านี้ซะก่อน
ก็ฝากหน่วยงานในพื้นที่นิดนึงนะคะ ครับ